ได้รับผลกระทบจากการถูกตีตราในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง
โดยประธานอนุกรรมการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิด้านเอด
เปิดเผยนะครับว่าหากภายใน สอง ปีนี้
อาจจะต้องมีการร่างกฎหมายคุ้มครองสิทธิ์ด้านเอด
เพื่อเสนอต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
โดยนำกฎหมายไนเจรียมาเป็นต้นแบบ
โดยในจรอึ้งพากรประธานอนุกรรมการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิด้านเอด
ประเทศไนเจรียมาเป็นต้นแบบศึกษาความเหมาะสม
กฎหมายเรื่องนี้เป็นกฎหมายที่
ไม่ว่าในกรณีไหนก็ตาม
แล้วก็มีโทษที่จะปรับ
ทั้ง ที่จริงมีโทษถึงจำคุกด้วย
แต่ว่าคงจะเน้นเป็นเรื่องของการปรับ
จากข้อมูลของสหประชาชาติ
อันดับประเทศที่มีผู้ป่วยโรคเอดมากที่สุด

ทั้งนี้ประธานอนุกรรมการส่งเสริมและคุ้มคร

ยังมีการตรวจเลือดนักเรียนก่อนเข้าเรียน

การตรวจเลือดที่จำเป็นมีเพียง สอง กรณี

และกรณีที่ถูกข่มขืนเท่านั้น

ก็คือกฎหมายส่งเสริมและคุ้มครอง
สิทธิด้านเอดส์ทั้งมิติของการทำงานต้องไม่บังคับตรวจเลือดก่อนและระหว่างทำงาน
มิติด้านการศึกษานะครับต้องไม่บังคับตรวจเลือด
ลิดรอนสิทธิด้านการศึกษา

และมิติการแก้ปัญหาในระยะยาว
รัฐต้องมีมาตรการที่เป็นรูปธรรม
ภายใต้ความร่วมมือของทุกหน่วยงาน